คุณผู้ชมค่ะลุ่มน้ำก่ำที่ไหลจากอำเภอหนองหานจังหวัดสกลนครสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมเนี่ย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่มน้ำที่มีปัญหาทั้งปัญหาภัยแรงแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมค่ะ
แต่หลังจากที่มีโครงการพัฒนาลุ่มน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ก็ทำให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวสามารถลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
ชาวบ้านส้มปล่อยอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ช่วยกันปลูกย่ายึดดินริมคลองส่งน้ำที่สร้างขึ้นมาใหม่
ซึ่งขยายจากสถานีสูบน้ำบ้านส้มปล่อยที่เป็นพื้นที่ชลประทานเดิม

ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำบ้านส้มปล่อยช่วยให้คำปรึกษา
สถานีสูบน้ำตัวเดิมนี้ มีพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์นั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่
ดังนั้นมันไม่ควบคุมพื้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่นี้ ส่วน สามพัน ไร่ข้างบนไม่ได้
เขาก็เลยชาวบ้านก็เลย
คุยกันว่าเอ๊ะทำยังไงนะจะได้เหมือนกับเขา
ยกตัวอย่างเห็นคุณโชคชัยไหมเมื่อก่อนไม่มีอะไรมีจักรยานห้างคันหนึ่ง
อยู่มานี้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาก็เออไม่ใช่รวยแต่พออยู่พอกินนะนะ
สมัยก่อนโชคชัยใช้ชีวิตเหมือนคนอีสานทั่วไปที่พอหมดหน้านาก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเพื่อใช้แรงงาน
แต่ชีวิตเปลี่ยนไปเพราะมีโครงการพัฒนาลุ่มน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โดยเริ่มด้วยการเป็นคนงานเข้าไปก่อสร้างประตูระบายน้ำบ้านนาขาม
ประตูระบายน้ำแห่งแรกจากทั้งหมด เจ็ด แห่งในโครงการ
เริ่มไปทำแรกๆก็ไม่มีอะไรมีจักรยานคันเดียวก็ปั่นจักรยานไปนะครับ
คนที่เขาทำรุ่นแรกเขาได้เงิน เขาซื้อรถเครื่อง เขาก็นั่งรถเครื่องผ่านไปแล้วเขาก็มองย้อนหลัง
มองหน้าผมแล้วเขาก็ยิ้มตีแกด้วยขายเย้ยผม
ผมก็เลยรู้สึกละอายตัวเองว่าคือเรามันไม่มีทำยังไง ก็เอาตรงนั้นเป็นแรงบันดาลใจ

ไม่คิดเลยว่าสร้างไปแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร
คิดว่าทางหน่วยงานภาครัฐเขามาทำทำแล้วเขาก็ไปเดี๋ยวมันก็ลุกล้างว่างเปล่าไป
คือแค่นั้นความคิด ไม่ได้คิดเลยว่าทำมาแล้วจะเกิดประโยชน์ อย่างใหญ่หลวงถึงขนาดนี้
พื้นที่รุ่มน้ำก่ำเดิมมีปัญหาทั้งน้ำแล้งและน้ำท่วม
โดยในหน้าแรงน้ำจากน้ำก่ำจะไหลไปลงแม่น้ำโขงจนหมด
ส่วนฤดูฝนน้ำโขงมีระดับน้ำสูงน้ำฝนในพื้นที่ไม่สามารถระบายได้

จึงสามารถบริหารจัดการน้ำและพลิกฟื้นพื้นที่นี้ได้
ในส่วนหัวนี้คือแทนถึงหนองหานนะครับซึ่งอยู่จังหวัดสกลนคร
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้นทุนของลำน้ำก่ำนะครับนะครับ
ส่วนลำตัวนะครับหมายถึงลำน้ำก่ำ
แล้วก็มีปล้องปล้องที่พระองค์ทรง พระราชทานไว้
แสดงถึงประตูระบายน้ำที่สร้างก่อสร้างกั้นลำน้ำตามจุดต่างๆนะครับ
ส่วนแขนขานี่ก็แทนถึงระบบส่งน้ำนะครับ
ที่ก่อสร้างเพื่อสูบน้ำจากลำน้ำก่ำและลำน้ำสาขาไปส่งให้เกษตรกรครับ
แนวทางการแก้ปัญหาก็คือการสร้างประตูระบายน้ำนะครับ
ปิดกั้นลำน้ำเป็นช่วงๆนะครับ
เพื่อนะครับระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก แล้วก็เก็บกักน้ำในช่วงฤดูแล้งนะครับ
นอกเหนือจากนี้ก็มีการดำเนินการ ทำแก้มลิงอีก สิบห้า แห่งในพื้นที่
เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งนะครับ
ชีวิตของเกษตรกรหลังจากที่มีโครงการพระราชดำรินี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ
แตกต่างจากสภาพเดิมเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ในช่วงฤดูน้ำหลากจากที่น้ำเคยท่วมไม่สามารถทำการเกษตรได้

ในช่วงฤดูแล้งนะครับจากที่ไม่เคยมีน้ำทำการเกษตรเลย

ก็มีน้ำสามารถทำการเกษตรได้ทั้งปี
ผลผลิตในที่ของตัวเองนะครับผลผลิตจากเมื่อก่อน ที่ของผมห้าสิบไร่
ผมอยากได้รถเครื่องนี่ ใจแทบขาด ขายข้าวทั้งหมดห้าสิบไร่มันไม่พอนะทำยังไง
มันไม่พอใจแทบขาด แต่พอมีน้ำ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้ว
ผมทำไมซื้อรถยนต์ได้ โดยผมไม่เป็นหนี้เลย
มาถึงวันนี้โชคชัยไม่ได้มีเฉพาะรถเครื่อง
แต่ยังมีรถไถรถเกี่ยวข้าวและรถบรรทุกไว้ใช้ทำการเกษตร
และยังสามารถเอาไปรับจ้างชาวนารายอื่นสร้างรายได้ให้ครอบครัว
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั้น ยังไงก็ดี นะครับ
ดีหลายๆอย่างทั้งด้าน การ ทำมาหากิน
หลายทางเลือกมีอาชีพให้หลายทางเลือก
จากเมื่อก่อนเนี่ย ทำนาเสร็จก็ต้องไปกรุงเทพอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้หนุ่มสาวไม่ไปกรุงเทพครับ แต่ไม่อยู่บ้านครับ ไปเรียนหนังสือ
หนุ่มสาวไปเรียนหนังสืออยู่หออยู่สกลนครอยู่แล้วแต่ที่เขาเลือกไปมุก
บางคนเรียนจบ นะครับ ก็ไปทำงานที่อบตบ้าง ไปเป็นครูบาอาจารย์บ้าง
เพราะว่าในเมื่อมีการศึกษาแล้ว
ถ้ามีโอกาสนะครับ
คำพูดของกับผมตัวแทนเกษตรกรนี้ถึงพระองค์ท่าน
ก็อยากจะฝากว่าพระองค์ท่าน
เกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำก่ำนั้น
รู้สึก ทราบซึ้งในพระมหากรุณาของพระองค์ท่านนะนะ
ขอให้พระองค์ท่านนั้นสบายใจได้
สิ่งต่างๆ งานก่อสร้าง
จะช่วยกันดูแลรักษานะครับ
ให้เป็นทรัพย์สินถึงลูกถึงหลาน
ถือว่าเป็น พระมหากรุณาของพระองค์อันใหญ่หลวง